ส่วนคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีที่ถูกฆ่านะครับอยู่ในป่าย่าเนี่ย
ตอนนี้ผู้ต้องหาถูกตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาเป็นชาวเมียนมาอายุสี่สิบเก้าปีชื่อว่าในวัน
ฆ่าน้องตี้เด็กชายวัยสิบเอ็ดปีแล้วก็ทิ้งศพไว้ในป่าย่าตรงนี้
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่ฮะใครรู้ข่าวก็บอกโอ้โหโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ก่อเหตุฟันน้องแบบ
เด็กอายุสิบเอ็ดจะไปสู้อะไรได้เป็นมีดขวดที่แบบ
ขวดย่าขวดอะไรพวกนี้แบบ เห็นมีดแล้วยิ่งน่ากลัว
นะฮะคือหลังจากก่อเหตุแล้วเมื่อคืนวัน
ก่อนเนี่ยฮะมีไหมอืมแล้วเด็กอายุสิบเอ็ดอะใช่
โดนเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ หลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหาหลบหนีไปนะครับตำรวจสพนขามกับสพศรีรชา
ก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็ไปปิดล้อมบ้านร้างหลังหนึ่ง
อยู่ในซอยท่าเรือจรินถนนจอมพลตะบนศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากมีข้อมูลว่าในวันผู้ต้องหาหลบมาอยู่ที่นี่
แล้วก็สามารถเข้าไปควบคุมตัวได้ขณะผู้ต้องหานอนหลับอยู่
นี่ฮะอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างนะครับไม่มีใครอยู่
แอบอยู่ตรงนี้นะก็จับได้พร้อมทั้งเสื้อผ้าชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุนั่นแหละนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพศรีราชา นี่ครับในวัน
ในวันสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเขามีปากเสียงกับนางลำไยสมศรีอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นยายของเด็กนะฮะมีปากเสียงอย่างรุนแรง
แล้วเขาอ้างว่า ลูกสาวกับหลานของนางลำไยเนี่ย ต่างพากันไล่เขาออกจากบ้าน
จนต้องย้ายไปอาศัยอยู่ในเพลิงพักใกล้ใกล้กับบ้านของนางลำไย
นี่นะฮะ นี่คือนางลำไย ซึ่งเป็นยายของเด็ก ค่ะ นะฮะ คือเขาเคยคบกัน
ใช่เคยคบหากับคนก่อเหตุอยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าปี แล้วก็เลิกกัน
แล้วเหมือนกับผู้ก่อเหตุจะมาง้อขอคืนดีกับคุณยายคุณยายไม่เอาด้วย
แล้วก็เคยขู่ไงว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตรแล้วก็ขู่จะฆ่าหลาน
เพราะรู้ว่ายายรักหลานคนนี้มากรักน้องคนนี้วัยสิบเอ็ดคนนี้มาก
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าช่วงที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับยายของน้องตี้เนี่ย
ลูกสาวกับหลานของนางลำไยก็หลานก็คือน้องตี้ไล่เขาออกจากบ้าน
จนต้องระหกระเหเร่ร่อนไปอาศัยอยู่ในเพลิงพักก็อยู่แถวแถวบ้านของนางลำไยนี่แหละ
นี่ผู้ต้องหาอ้างนะครับ ผู้ต้องหายังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เดินไปกรอกน้ำที่หน้าปากซอย แล้วตอนที่กำลังเดินกลับเห็นน้องตี้พอดี
แล้วก็อ้างว่า พอเจอน้องตี้ ก็เลยตะโกนด่าทอแล้วก็เอาสากมาตีที่ศีรษะ
อันนี้เขาอ้างว่าน้องตี้นะ อ้างว่าน้องตี้เนี่ยตะโกนด่าทอเขา
แล้วเอาสากเอาไม้ตีพริกมาตีศีรษะเขาเขาก็เลยโมโห
คว้ามีดที่เป็นมีดหวดซึ่งมีด้ามจับเป็นเหล็กที่ท่านเห็น
ฟันเข้าไปที่ไทยทอยกับกลางศีรษะน้องตี้ ก็ลากศพน้องตี้ไปทุบตีอีก
ทุบแบบ ที่ใบหน้าจนหน้าเนี่ยแบบเละเขียวช้ำไปหมด
จากนั้นก็เอาย่าสดย่าแห้งแถวนั้นมากรบทับศพน้องตี้เอาไว้
แล้วก็หลบหนีไป กระทั่งถูกจับตัวได้ในวันนี้
น้องตี้ที่มีคนไปพบศพเนี่ยคือคืนวันที่ห้าเมษานะฮะ

คนร้ายไปหลบอยู่เนี่ยที่เป็นบ้านร้าง
ในจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอซอยท่าเรือจริน
ถนนจอมพลตะบนศรีราชาเนี่ย
มีบ้านตรงข้ามเขาบอกว่า
เห็นคนร้ายคือในวันเนี่ยมาอยู่ที่นี่สามวันแล้วนะ
มาอยู่ตั้งแต่ก่อนวันเกิดเหตุอะค่ะนะ
ตอนนั้นก็ยังเจออยู่แล้วก็เคยคุยกันครั้งเดียวนะครับ

ซ้ายมือเนี่ยบ้านนี้เป็นบ้านตรงข้ามของบ้านที่คนร้ายมาหลบอยู่
ซึ่งเคยเจอคนแถวนี้แล้วก็บอกกับเขาว่า
มารองานอยู่ผมมาหางานทำมารองานอยู่

ก็เห็นสภาพแบบเหมือนคนแบบโอ้โห
อดข้าวอดน้ำอะแบบคนแบบหิวโซเลยอะ
ยังแนะนำว่าเออไปตรงนี้สิ
ตรงนี้เขามีจุดรับข้าวฟรีอะไรแบบนี้
ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้คือคนร้ายที่ไปลงมือฆ่าเด็กมา
นี่ฮะก่อนก่อเหตุมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ก่อเหตุแล้วก็มาหลบอยู่อีก

คดีนี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพน้องตี้

มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะกับใบหน้านะครับ
ศพถูกทิ้งที่ป่าย่าต่อไม้แดงตะบลหนองขาม

พบศพเมื่อห้าทุ่มครึ่งของวันที่ห้าเมษายนนะครับ
ของกลางยังมีมีดหวดยาวประมาณหนึ่งเมตร
ที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ

ตามหาน้องตี้มาตลอดทั้งวันว่าหายไปไหนนะครับ
แจ้งตำรวจกับกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้าน
กระจายกำลังกันออกตามหาแถวระแวกบ้าน

เมื่อบ่ายสามที่ผ่านมาแม่ของน้องตี้
นางสาวมันติกาจันดวงอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็นางลำไยยายของน้องตี้
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องตี้ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ขณะนำร่างจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเนินตอง
แม่ของน้องตี้บอกว่าขอให้ลูกไปสู่สุขติ
หากชาติหน้ามีจริง ให้กลับมาเกิดเป็นแม่ลูกกันอีก
เดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีต่างในการจัดการศพลูกชายแล้วเนี่ย
จะไปตามเรื่องคดียืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจแบ่งกำลังเป็นสองชุดเพื่อติดตามคนร้ายนะครับ
ก็จนไปพบว่าในวันเนี่ยนั่งรถสองแถวสายศรีรชาหนองค้อ
จากชุมชนโค้งดาราตะบลหนองขาม ไปลงที่ปากซอยท่าเรือจริน
ถนนเจิมจอมพล แล้วก็เดินไปเข้าไปอยู่ในห้องแถวห้องหนึ่ง
ในพื้นที่แถวนั้น นะฮะกระทั่งตำรวจเนี่ย
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแล้วก็เห็นภาพในวันเดินอยู่แถวนั้นจริง
นะฮะก็เลยกระจายกำลังกันออกค้นหาแล้วก็เจอตัวนะครับ
แม่กับยายของน้องตี้บอกว่า ในวันเนี่ยอยู่กินกับยายของน้องตี้
มานานเกือบยี่สิบปีกระทั่งเมื่อช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาในวัน
มีพฤติกรรมก็คือติดเหล้าอย่างหนัก แล้วเวลาเมาเหล้า จะชอบทุบตี
ยายของน้องตี้ ค่ะ เคยถูกทุบ ถูกตี จนศีรษะแตกต้องเย็บสามเข็มอะ
นี่นะฮะ หลังจากนั้นยายของน้องตี้ ก็ตีตัวออกห่างในวันละ
แต่ว่าในวันยังแวะเวียนมาหาคือมาหาเนี่ยไม่ได้มาง้อขอคืนดีนะ
มาขู่ มาง้อมาง้อแกมขู่ ใช่ อืมมาง้อแต่ขู่ด้วย
บอกถ้าไม่ยอมให้กลับมาอยู่ด้วยเนี่ยจะฆ่ายกครัว
กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ย คือวันเกิดเหตุห้าเมษาใช่ไหม
ก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวันนะครับในวันมาที่บ้านของยายน้องตี้อีกนะ
แล้วก็มาขู่อีกแล้วก็วันเกิดเหตุก็นั่นแหละก็ลงมือก่อเหตุ
ไปเจอน้องตี้กลางทางพอดี ค่ะเออคนเราก็แปลกเนอะ
บอกว่าอยากคืนดีด้วยถ้าไม่คืนดีด้วยจะฆ่าให้ตาย
ใช่เนี่ยฮะคือก็คงกะว่าเขาจะกลัวกลัวแล้วก็ต้องยอมเรา
แต่ใครจะไปยอมอยู่ด้วย เมาเหล้าตลอดเมาแล้วทุบตีเขาตลอด
ไม่แจ้งตำรวจจับตั้งแต่แรกก็บุญแล้วเนี่ยเห็นไหมพอเขาไม่แจ้งตำรวจจับก็เนี่ยมาฆ่าเขาเลย
แล้วก็ไปอ้างว่าเด็กเจอหน้าเด็กเจอผมผมเดินไปกรอกน้ำ
เด็กมาด่าผมเอาสากมาตีหัวผมผมโมโห
เด็กอายุแค่สิบเอ็ดเองนะ ถือสากกระโดดจะถึงหัวมันหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ฮะ
บอกว่าสุดท้ายแล้วน้องตี้ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ในวันอ้างว่าน้องตี้ใช้สากทุบตีศีรษะนะ
เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะครับเนื่องจากพฤติกรรมของในวันที่ก่อเหตุ
ดูจากสภาพศพของน้องตี้แล้วมันรุนแรงเหลือเกินค่ะนะฮะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ปกปิดซ่อนเร้นอำพลางศพ
แล้วก็แจ้งข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายด้วยเป็นชาวเมียนมานะครับ
ข้อหารักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายด้วยนี่เอาให้หมดเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่
เพราะว่าเป็นคดีที่อุกอาจสะเทือนขวัญเหลือเกิน อืม
ว่าถ้าพาตัวไปทำแผนเนี่ย เดี๋ยวญาติพี่น้องชาวบ้านแถวนั้นเขาโกรธแค้น
ใช่ค่ะเพราะว่าพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมอะค่ะฆ่าเด็กยังโหดเยี่ยมได้ลงคอแบบนี้นะ